คุณผู้ชมครับล่าสุดมีข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
เพราะว่าเขาสามารถให้เดินเข้าไปฉีดวัคซีนแบบออนไซต์ได้แล้ว
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปติดตามพร้อมกับข่าวอื่นรอบวันครับ
กรมการแพทย์เปิดให้ผู้สูงอายุอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปสามารถฉีดวัคซีนได้ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อแบบระบบออนไซต์ที่ไม่ต้องมีการลงทะเบียนล่วงหน้า
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเข้าถึงการลงทะเบียนและเทคโนโลยีต่างๆผ่านระบบออนไลน์ได้
โดยจะเริ่มวันที่ สามสิบ มิถุนายนไปถึง สิบแปด กรกฎาคมนี้ไม่เว้นวันหยุดราชการ
ที่ประชุมสบคกทมมีมติให้สำนักงานเขตทั้ง ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานครเร่งออกสำรวจผู้ค้ารายย่อยที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อน
สูญเสียรายได้จากการระบาดของโควิด สิบเก้า และไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนกับสำนักงานประกันสังคม เพื่อให้ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาสนับสนุนทุนประกอบอาชีพรายละ ห้าพัน บาท ห้าสิบ เขต เขตละ สองร้อย ราย ใช้เป็นทุนสำรองในการดำรงชีพ
ศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ ที ที บี ถอดบทเรียนจากมาลดีฟและเซเซล แม้จะเร่งฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันแล้วกว่า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร
แต่หลังจากเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติอัตราการติดเชื้อกลับพุ่งสูงขึ้นอีกสามเท่าตัว
ในขณะที่ประเทศไทยกำลังจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวที่ภูเก็ตได้ในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้
จึงต้องเตรียมแผนรับมือด้านสาธารณสุขให้รัดกุมหวั่นต่างชาตินำเชื้อเข้ามาระบาดในไทยเพิ่ม
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสเปิดให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า กู้เงินได้ในสองโครงการใหม่เพื่อนำไปลงทุนในการประกอบอาชีพ
คือโครงการสินเชื่อสานฝันสร้างอาชีพวงเงิน สามหมื่น ล้านบาท โดยผู้กู้ต้องเป็นเกษตรกรหรือคนในครอบครัว หรือบุคคลทั่วไปที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่มีแผนในการประกอบอาชีพเป็นเกษตรกร หรือค้าขายเพื่อเลี้ยงชีพในครัวเรือน ให้กู้รายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ดอกเบี้ยร้อยละสี่ต่อปี ผ่อนชำระสูงสุดไม่เกิน สิบแปด เดือน